บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี หกหก
ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้
ชมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าว
และวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดัง
ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก
อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไป